ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ยาดมอาจจะขาดตลาดนะคะแต่ว่าไปดูซิว่าราคาสินค้าของเราปรับเปลี่ยนหรือเปล่าค่ะ ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมค่ะมาดูรา
ผักกันต่อเลยกะหล่ำปลีเขียววันนี้สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบ หนึ่งร้อยห้าสิบ

แต่ว่าราคาผักเนี่ยก็ยังไม่ได้สูงมาก